คุณผู้ชมปังปุริเย่ไม่ไหวแล้วจ้ะแม่
รัฐกล้าวสุดปังทรงพลังกระหึ่มโลก
เพลงใหม่ลิซ่าฟาดมากแม่
ถ้าเกิดว่านับเวลาเนี่ยเปิดตัวเมื่อวานนี้สักประมาณ สิบเอ็ด โมง ครับ
โมงวันนี้ก็จะครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็ม
เกือบร้อยล้านวิวแล้วนะจ๊ะ

อะใครที่ยังไม่ดูไปดู

ครับ เนี่ยโอ้โหใส่ชุดแบบเท่ออกมา
ถือโทรโข่งออกมาแบบนี้สูตรดำแบบนี้
แล้วข้างหลังเห็นไหมว่าใครเดินตามมา
เขาเปรียบเทียบบอกเป็นคอฝหรือเปล่า
ชาวเน็ตเขาบอกแน่นอนเลยสงสัยลิซ่าต้องการสะท้อนเรื่องราวในบ้านเรา
แล้วดูคุณทีมข่าวของเราก็เอาภาพมาประติดประต่อกันเลยนะ
แต่มันคือจริงไม่ใช่ถ้าเกิดว่าไปฟังเนื้อร้องจริงเนี่ย
เขาต้องการจะบอกว่าคือเขาเป็นผู้หญิงคือประมาณว่า
แข็งแกร่ง แข็งแกร่งแล้วก็ไม่ยอมที่จะแบบเสียอะไรให้ใครอะไรแบบนี้
เรียกร้องสิทธิ์อะไรต่างของเธอนะ นะครับ ใช่นะคะ

มีการนำเอาภาพสัตว์เลี้ยงแสนรักอย่างน้องแมว
มาตัดต่อใส่อย่างนี้หมดเลยคุณ
เอาเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนน้องลิซ่าให้ได้นะฮะ
บางคนไม่มีชุดนี่ก็เอาภาพน้องแมวมาตัดต่อใส่ชะดาลงไป
พร้อมกับตั้งคำถามว่าไม่เหมือนพี่ลิซ่าตรงไหนก็เอาปากกามาวงเหมือนกัน

อกจากนี้คุณต้องไปฟังสองพศดังแห่งยุค

เมื่อคืนนี้ก็มีการไลฟ์เหมือนกัน
ก็พูดถึงเรื่องของชะดาในเอ็มวีลิซ่าด้วย

ผมบอกไม่เหมาะสมอะไรก่อนเอ้า

เมื่อคืนไลฟ์ของท่านก็ ห้าสิบห้าสิบ นะคุณนะ

ในโลกโซเชียลเขาขายกันเร็วมาก ราคาพุ่ง

เกี่ยวกับเสื้อผ้าที่เหมือนของน้องลิซ่าใส่
ขายหมดเลยแล้วบอกสินค้าหมด
คุณคนซื้อไปทำอะไรฮะ ไปใส่
ไปใส่แล้วคงเต้นคอปเวอร์อะไรต่าง

ใช่ไหมว่าน้องลิซ่าเปลี่ยนกี่ชุด

น้องเชอรี่ผู้ประกาศบันเทิงตอบมา สิบห้าชุด อ่า

แล้วเขาบอกว่าถ้าเป็นชุดแบรนด์ที่น้องลิซ่าใส่นะ

สมมุติบางตัวนะขายได้เป็นตัวละล้าน
ลิซ่าคือคนที่สามแล้วอีกคนนึงไม่ออกเหรอ?
อีกคนหนึ่งก็รอออกทีหลังค่อยไปนะฮะ
นี่คือความภาคภูมิใจของคนไทย